ผมพาคุณผู้ชมไปดูงานแต่งงานงานหนึ่ง
คือเขาบอกว่าคือไม่กลัวฝนแล้ว
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ถือเคล็ดบอกว่าพอฝนตกลงมาแบบนี้
ก็สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับครอบครัว
เส้นทางความรักของเราจะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น

และแขกเรือที่มาร่วมงานนี่ก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกัน
แขกมาแบบหกร้อยคนคุณ
ก็เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเป็นรักทรหด
ตากฝนแม้จะสวยหล่อขนาดนี้
แขกก็ต้องอ้าวพวกเราก็ตากฝนได้
ดังนั้นงานนี้เลยจัดท่ามกลางสายฝน
คือจริงแล้วงานแต่งงานก็จะมีทั้งอินดอร์
ก็คือเหมือนในอาคารนะนะคุณเนาะ

ดอในสวนเพราะว่าช่วงนี้อากาศดีไงคุณนะก็จัดในสวนนะฮะและงานแต่งนี้นะฮะซึ่งเจ้าสาวก็คือนาง
จันจีรา ชัวปลีหรือว่าคุณโกกินะครับกับเจ้าบ่าวก็คือนายนิพันธ์ นัทณพิสารกุลหรือว่าคุณแฟ้มเนี่ยนะฮะที่ราชบุรีจัดงานแต่ง
แต่ว่าฝนมันตกมาพอดีทุกคนไม่กลัวฝน
ก็เลยจัดงานแต่งแบบตากฝนนะครับ

ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานแต่งของเขาทั้งคู่
ซึ่งทั้งคู่ก็ตัดสินใจในการเดินหน้าจัดงานแต่งต่อไปนะฮะ
ญญาติพี่น้องเพื่อนมาแสดงความยินดี
แม้ว่าฝนเจ้ากรรมมันจะตกมา
แต่เหมือนเป็นบทพิสูจน์แห่งความรักรักแท้รักทรหด

แขกเรือก็ไม่กลัวฝน ไม่มีใครกลัวเลย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของคลิป

ก็ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าโอ้โหตอนนั้นก็มีแขกผู้ร่วมงานหกร้อยกว่าคน
พอฝนตกลงมาไม่มีใครหนีกลับบ้านสักคนเลย
ก็อยู่ร่วมเป็นสักขีพยานจนกระทั่งเสร็จสิ้นพิธี
เพราะบางคนก็เตรียมมาด้วยนะเตรียมร่มไว้
บางคนไม่ได้เตรียมมานี่ก็ใส่ถุงนี่ใส่ถุงสวมหัว

แล้วก็นั่งรับประทานอาหารกันได้อย่างสนุกสนานนะฮะ
ก็แสดงความยินดีกับนี่เลยคู่รักทรหดที่ไม่กลัวฝน
ฟ้าฝนไม่เป็นอุปสรรคดังนั้นในชีวิตของทั้งคู่
จะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคอีกแล้ว ใช่ค่ะ

ค่ะ ยินดีด้วยขอให้ทั้งคู่มีความสุขนะคะ ยินดีด้วยนะครับ